สำหรับการโยกย้ายนายทหารกลางปี
โดยได้มีพระบรมราชองค์การโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้นายทหารรับราชการสนองพระเด็จพระคุณ
มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะครับ
ซึ่งการแต่งตั้งโยกย้ายในครั้งนี้
ไม่มีการปรับเปลี่ยนนายทหารในตำแหน่งหลักมากนักนะครับ
โดยเฉพาะตำแหน่ง๕เสือกองทัพ

โทธวัฒน์สุขปลั่งเตรียมทหารรุ่นที่ สิบหก แม่ทัพภาคที่ สอง
ขยับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกอัตราพลเอก
เพื่อรอเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้
และให้พลโทวิชัยแชร์จอหอเตรียมทหารรุ่นที่ สิบเจ็ด แม่ทัพน้อยที่ สอง

ขณะที่นายทหารที่ใกล้ชิดกับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
รองเสนาธิการทหารบกเป็นที่ปรึกษากองทัพบก
พลตรีนัทอินทราเจริญเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบ
รองแม่ทัพภาคที่ หนึ่ง ขึ้นเป็นรองเสนาธิการทหารบก
พลตรีศรีศักดิ์ภูลประสิทธิ์เตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์

พลตรีสันติพงศ์ธรรมปิยะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด
อดีตผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์
ขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์
พลตรีหญิงบุญรักษานาควานิชภริยาของพลเอกธีรชัยนาควานิช
ผู้บัญชาการทหารบกผู้ชำนาญการสำนักงานประหลัดกระทรวงกลาโหม

ขณะที่พลตรีปิยวัฒนาควานิชผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก
น้องชายของผู้บัญชาการทหารบกเป็นที่ปรึกษากองทัพบก
ขณะที่ในส่วนของกองทัพเรือนะครับพลเรือโทธนการไคร่ครวน
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินขึ้นเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ
กองทัพเรืออัตราพลเรือเอกและให้พลเรือตรีรัตนวงศาโรธ
รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ขยับขึ้นเป็นผู้บัญชาการหน่วยนี้แทนครับ